ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนนะคะ
เป็นเรื่องของการเปลี่ยนเลนกระทันหันแล้วก็ชนกัน
มีภาพจากกล้องหน้ารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ดูสิคะ ดูสิคะ
คือรถที่อยู่เลนขวาเขาก็ขับมาตามทางของเขา
โอ้โหแล้วไปนู่นเลย โอ้โหแรงนะ
ถูกกระแทกไปนู่นเลย กระแทกแรงจนพุ่งขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ
นี่คือถนนวิภาวดีช่วงหน้าศูนย์ฝึกรอดอก่อนขึ้นทางด่วนดินแดงอะค่ะ
ในเพจเฮียขับรถโพสต์เอาไว้
คือเปลี่ยนเลนแล้วชนเขาแบบเต็มเลยนะคะรถป้ายแดงคันนี้ค่ะ
ตัวเองก็กระเด้งไปนิดนึงใช่ค่ะโอ้แต่คันนู้นไปนู่นเลยฮะ โอ้โห
คนก็วิจารณ์กันเยอะมากนะคะสงสัยว่ารถป้ายแดงที่ไปชนเขาแบบ
เปลี่ยนเลนกระทันหันแบบเนี้ยครับมือใหม่หัดขับหรืออะไรหรือยังไง
เออมันอันตรายมากนะคะเขาก็ขับมาในเลนของเขาอยู่ดีดีอะค่ะ
เนี่ย เราก็คุยกันบ่อยนะ ว่าบางที เขาก็มาของเขาดีๆจริงๆ
บางทีเราระวังในส่วนของเราแล้วไง อืม อืม เอาทุกผู้ชมครับ